คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปนะคะว่ามีเด็กผู้ชายอายุสองขวบเท่านั้นเอง
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายแล้วก็มีภาพเอ็กซาเรย์ออกมาขาของน้องอะ
คือกระดูกหักเลยอะคุณภาคภูมิแล้วเด็กสองขวบตัวเล็กนิดเดียวต้องใส่เฝือกทั้งสองข้าง
พ่อเลี้ยงเนี่ยรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายจริงนะคะก็นำตัวไปฝากขัง
ไม่มีวี่แววญาติคนไหนไปประกันนะคะไม่มีใครไปพยายามประกันด้วยนะ
ก็ต้องส่งตัวไปสารรอที่จะดำเนินการฟ้องร้องให้เป็นคดีความตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปแถวบ้านของพ่อเลี้ยงคนนี้
ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านไปคุยกับเพื่อนบ้านว่าอีตาพ่อเลี้ยงคนนี้จริงแล้วเขานิสัยเป็นยังไง
เป็นคนยังไงทำไมทำร้ายเด็กสองขวบได้ขนาดนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่ชุมชนบ้านหนองหินหมู่เก้าอำเภอสรรคบุรีนะคะ
ก็เป็นชุมชนที่นายสมเจตบุญโตอายุ ยี่สิบแปด ปี พ่อเลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายเด็กวัยสองขวบอะค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วิเชียนยิ้มจันทร์
ก็ไปถามถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าก็ปกติเห็นนายสมเจตเนี่ยอยู่กับภรรยาและลูกเลี้ยงมาสักสองเดือนแล้วนะคะ
ระหว่างนั้นนายสมเจตก็เก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหน
ก็ยอมรับว่าไม่มีใครรู้จริงว่านายสมเจตมีพฤติการแบบนี้
ก่อเหตุรุนแรงกับลูกเลี้ยงได้ขนาดนี้
ที่ผ่านมานายสมเจตก็ดูนิ่งเงียบไม่มีท่าทีอะไรค่ะ
เป็นเหมือนน้องญาติญาติกันนี่แหละใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เขามีเขาเคยทำรุนแรงอะไรเงี้ยอย่างนี้กับใครไหมแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอะไรเงี้ย ไม่มีเลยนะเพราะเพราะเป็นคนเก็บตัวอะไรเงี้ยเหรอ ไม่ ค่อยมี เป็นคนเก็บตัวเงียบขรึมเลย
เพื่อนบ้านแถวนั้นก็บอกเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ
บอกว่านายสมเจตก็เงียบอะค่ะไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใคร
ที่ผ่านมาถ้ามีงานอะไรให้ช่วยเหลือนายสมเจตก็ช่วยนะ
ไม่เคยเห็นพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้มาก่อน
ทีนี้ก็ต้องมาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยค่ะ
หลังตำรวจภูทรสันคบุรีจับตัวนายสมเจตได้นะคะ
นายสมเจก็รับสารภาพว่าทำร้ายลูกเลี้ยงจริง
ก็แจ้งข้อหาตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด

จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้ายรับอันตรายสาหัส
โทษจำคุกหกเดือนหรือสิบปี
ฐานความผิดมาตราสี่ตามพระราชบัญญัติ

เมื่อเช้าเนี่ยทางตำรวจเอาตัวนายสมเจตไปขออำนาจศาล

ส่วนในชั้นศาลก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
สารท่านจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือเปล่า
ก็มีรายงานว่าตั้งแต่เช้าจนจนหมดเวลาราชการนะคะ
ไม่มีญาติไม่มีใครไม่มีวี่แววของใคร
ที่จะมาพยายามประกันตัวในสมเจตเลยนะ

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวในสมเจต
ส่งต่อไปเรือนจำจังหวัดชายนาฏ
ก็รอดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่คุณหมอนะคะ
ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
ที่ดูแลอาการของเด็กชายวัยสองขวบคนนี้นะคะ
ก็พยายามจะสอบถามถึงอาการของน้องเป็นยังไงบ้าง
ในแพทย์พิริยะบุญสยพันพงศ์
ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะว่า
ไม่อนุญาตให้เข้าพบแม่และเด็กที่บาดเจ็บนะคะ
เพราะว่าน้องยังมีอาการหงุดหงิดร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ

แล้วต้องนอนอยู่แบบนี้อย่างน้อยคือสามเดือนนะ
กว่ากระดูกจะเข้าที่นะคะ

ต้องให้แม่ของเด็กดูแลอยู่ใกล้ตลอดเวลาค่ะ
แล้วก็ในตัวแม่เองเขาก็อยากจะให้ลูกพักฟื้นด้วย
ทั้งเรื่องของสภาพร่างกายและจิตใจ
เพราะว่าตัวแม่เองก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน

เองก็ต้องถูกฟื้นฟูเรื่องของสภาพร่างกายและจิตใจเหมือนกันนะคะ
คือน้องเนี่ยถูกทำร้ายเมื่อค่ำยี่สิบห้ามีนา
แต่ว่าสามวันก่อนหน้านี้แม่บอกว่า
ถูกผู้ต้องหาเนี่ยใช้โต๊ะฟาดที่ศีรษะ

โอ้โหนะฮะโหดร้ายมากแล้วก็เพิ่งคบกันแค่สองเดือน